เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันนะคะ

เห็นกันอยู่สม่ำเสมอแต่ระยะหลังรู้สึกจะแรงขึ้นเรื่อย
ล่าสุดเป็นรถกระบะกับรถเก๋งค่ะ
ไม่รู้แหละว่าไปมายังไงแต่อยู่รถเก๋งกลับควักปืนขึ้นมา

เลยค่ะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนน่าตกใจมาก
เห็นกันชัดชัดเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถยนต์ที่ขับอยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ห้า
มุ่งหน้าไปบางบัวทองค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะสภาพอากาศฝนค่อนข้างตกหนัก
จากนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเขาเปิดกระจกออกมายื่นมือและเห็นปืนชัดเจนเลยนะคะ
แล้วก็เห็นด้วยว่ายิงขู่ พอยิงเสร็จแล้วเขาก็ขับแซงออกไป
ซึ่งคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพะดนโพแย้ม
เอาไว้ว่าสังคมไทยทุกวันนี้อยู่ยากรถน้องชายเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อยู่ชักปืนยิงขึ้นฟ้ากลางถนนค่ะ
แฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังอย่างยูไลคลิปเด็ดก็ไม่พลาดนะคะ
แล้วก็แชร์ต่อกันไปอีกกว่า หนึ่งพัน ครั้ง
ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้กฎหมายเข้มงวดต่อนักเลงบนท้องถนนให้มากกว่านี้ได้ไหม

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราติดต่อไปยังเจ้าของคลิปเลยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยถ่ายเอาไว้วันพุธที่ผ่านมานี้เอง
ตัวเขาเองขับรถอยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ห้าจากปฐุมธานีมุ่งหน้าไปบางบัวทอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมาอย่างไรต้นสายปลายเหตุเกิดอะไร
ขับประกบคู่กับรถกระบะทางขวา

เปิดกระจกออกมายื่นมือชักปืนยิงเลย
พอยิงเสร็จแล้วก็ขับขึ้นไปนำหน้ารถกระบะตลอดทาง
สุดท้ายเนี่ยตัวของคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ

ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงต่อ
แต่ก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับขี่
ต้องระมัดระวังระวังตัวเองไม่พอต้องระวังคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะโหมันชัดมาก
แล้วได้ยินเสียงยิงชัดเจนเลยด้วย